ปัญหาสุดคลาสสิกของผู้โดยสารกับรถแท็กซี่ไอ้

แต่ถ้าจะรับผู้โดยสารแล้วขอให้ไม่กดมิเตอร์เนี่ย

ปัญหานี้จะหมดไปหรือไม่แล้วมันเกิดขึ้นกับปัญหานี้ที่ไหน
ยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัด
ได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาคุยกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าวนะคะ
อยากจะให้คุณผู้ชมที่ใช้บริการแท็กซี่
นะคะตั้งใจดูข่าวนี้แล้วไลน์มาคุยกับเราหน่อย
ว่าเคยเจอปัญหาที่เรียกแท็กซี่แล้วไม่ยอมกดมิเตอร์ไหม
คือต้องบอกไว้ก่อนนะเล่าข่าวแบบนี้
แท็กซี่ดีเนี่ยมีเยอะ
แต่บางครั้งบางคราวเราเจอปัญหาเรื่องของการไม่รับผู้โดยสารบ้างล่ะ
หรือไม่ยอมให้กดมิเตอร์บ้างล่ะ

ก็นั่นน่ะสิอย่างเช่นกรณีหนุ่มคนนี้ค่ะ
เขาเรียกแท็กซี่มิเตอร์นี่นะเรียกจากเมืองทองธานี
แต่ปรากฏว่าหลายคันไม่ยอมกดมิเตอร์

นี่เลยสุดท้ายได้พี่แท็กซี่คันนี้นะคะ
ที่เป็นฮีโร่รับหนุ่มคนนี้พร้อมเพื่อนพร้อมเพื่อนไปได้ทุกที่
มาดูค่ะคลิปนี้เขาก็โพสต์ในติ๊กต๊อกเนาะ
เรียกคันแรกก็ไม่ไปคันสองก็ไม่เอา

เขาบอกว่ากดมิเตอร์ไหมมิเตอร์หรือเปล่า
ถ้าไม่ไปเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คือมันก็เป็นปัญหาคลาสสิกไงในจุดที่มีคนเยอะ
แล้วก็แย่งกันเรียกแท็กซี่
ใช่ ส่วนใหญ่ก็มักจะเจอกับปัญหาแบบนี้ก็คือ
จะขอแบบเหมาไม่กดมิเตอร์
คือกรณีที่เมืองทองธานีเนี่ยมันมีงานถูกไหม
แล้วคนก็เยอะรถก็ติด
โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คนเสร็จงานกันแล้วอะ

คนเยอะรถติดแบบนี้พี่แท็กซี่เขาก็เลยอยากจะเป็นราคาเหมา
ซึ่งมันก็อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎที่เป็นรถแท็กซี่มิเตอร์ถูกไหม
ครับนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ
สองหนุ่มเนี่ยเขาก็ได้พี่แท็กซี่สีน้ำเงิน
ทะเบียนททหารหอหีบสามแปดศูนย์เนี่ยรับไปนะคะ

เขาก็เลยอาจจะทำให้ไม่คุ้มกับการเดินทาง
ที่เขาแบบขอแบบราคาเหมา ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปในจุดนั้นจุดนี้ที่ผู้โดยสารเขาต้องการจะไป

ก็เลยขอเป็นราคาเหมาได้ไหมจะไปส่งก็ได้
แต่ถ้าว่ากันเรื่องของตามกฎแล้วเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้ไง
มันก็ต้องคิดราคาตามมิเตอร์นะคะ
เริ่มต้นสามสิบห้าบาทใช่ไหมแล้วก็กี่กิโลเมตรก็ว่ากันไป
แต่ว่าในมุมของผู้บริโภคกับมุมของคนขับเขาก็ไม่ตรงกัน
ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามนั้นเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะโดนเพิกถอนใบอนุญาต
ของการขับแท็กซี่นะค่ะแล้วพูดถึงเนี่ย
ถ้าหากโดนจับปรับบ่อยหรือหากว่าต้องโดนลงโทษจริงแล้วแล้วก็

อืมนี่คือถ้าไม่ทำตามเงื่อนไขนะ
แต่ผมว่าปัญหาพวกนี้มันอาจจะลดน้อยลงนะ

เพราะว่าล่าสุดเห็นเขาบอกว่าจะมีการปรับราคา
เรื่องของค่าบริการรถแท็กซี่
ใช่ถ้าหากว่ารถติดเนี่ยก็เพิ่มให้ด้วย นะคะก็จะเป็นค่าบริการในส่วนที่ ให้บริการสำหรับ คนที่สัญจรในทางที่มันรถติดอะ อืมอืม ก็
เข้าใจเขาเข้าใจเราอะผมว่า นะบางทีมันอาจจะต้องปรับไปตามยุคตามสมัยแต่ขณะเดียวกันผู้ให้บริการแท็กซี่ก็ต้องตรงไปตรงมากับผู้ โดยสารด้วย อืมค่ะ ค่ะอา
ถูกต้องนะคะก็พึ่งพาอาศัยกันแหละถ้าไม่มีแท็กซี่คนเดินทางก็เดินทางลำบากค่ะ
มาเรื่องนี้กันบ้างอย่าปล่อยปะละเลยนะเรื่องของสุขภาพท่านนอนน้อยแล้วก็ไปพักดีกว่า

แล้วถามหน่อยสิคนที่ล้มลงไปหงายเงิบไปเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้เพื่อเป็นการเตือนกัน
ถ้าไม่ไหวก็ขอตัวกลับไม่ว่าคุณจะไม่ไหวด้วย
เหตุผลอันใดก็ตามถ้าหากว่าเมาไปไม่ไหวก็ขอกลับไปดีไม่ต้องขับเอง
พึ่งพารถสาธารณะก็ว่าไป
แต่ถ้าเกิดว่าพักไม่พักผ่อนน้อยแล้วไม่ไหวจริงก็ไปนอนเถอะ

งั้นอาจจะเกิดปัญหาแรงกว่านี้ได้
ส่วนเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ของผู้ปกครองครับ

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
จะปวดที่ว่าก็คือการสื่อสารที่ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจกัน

ก็คือเหตุการณ์ของคุณตำรวจที่กำลังสอบปากคำผู้ต้องหานั่นแหละ
แต่ปัญหาคือผู้ต้องหาเนี่ยเขาพูดไม่ได้เขาเป็นใบ้
คุณตำรวจก็เลยต้องใช้ภาษามือกัน
โอ้โหงานนี้หัวจะปวดจริงค่ะ

โอ๊ยดิฉันว่านะคุณชนะ
คนหัวจะปวดเนี่ยไม่ใช่ตำรวจนะคะ

ผู้ต้องหาเนี่ยที่เขาใส่หมวกนะนะ

ส่วนคุณตำรวจก็มัวแต่บึ้นนั่นแหละ
พยายามสื่อสารว่าตกลงแล้วเนี่ยขโมยรถไปกี่คัน

ก็เลยต้องทำท่าทำทางทั้งน้ำเสียงทั้งอาการต่าง

ชื่อนายนวลนะคะอายุสามสิบสามปีเป็นผู้พิการทางการได้ยิน
ก็คือหูหนวกนั่นแหละนะคะแล้วก็อาจจะไม่สามารถสื่อสารได้ด้วย

ตำรวจสภทุ่งสงศ์ก็เลยต้องจับตัวมาดำเนินคดี
ในข้อหาลักทรัพย์ลักรถจักรยานยนต์ของนางสาวสุนิสา
ที่จอดไว้หน้าบ้านในพื้นที่ตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงศ์นะคะ
แต่ว่าการสอบสวนผู้ต้องหาลำบากหน่อย
ล่ามภาษามือก็หาไม่ทันนะนะตำรวจก็ต้องใช้ทั้งภาษามือภาษากาย
ใช้ทั้งน้ำเสียงสอบปากคำด้วยตัวเอง
แล้วบอกไว้นิดนึงนะถ้าคนที่เขาเป็นใบ้หูหนวก
เขาไม่ได้ผ่านการเรียนเรื่องของภาษาที่ใช้เฉพาะแล้วก็
เขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะสื่อสารยังไงกับคนที่เขาได้เรียนมานะ
ก็เลยต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการสอบปากคำ
ต่อให้อักษรเบลอะไรนู่นนี่นั่นมา
ก็เขาไม่ได้เรียนด้านนี้มาเขาก็สื่อสารไม่ได้
ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นไม่ง่ายเลยไปงานยากจริง
บางครั้งก็คุยกันรู้เรื่องบางครั้งก็ยิ้มยิ้มแห้งแบบเออไม่เข้าใจกัน
แต่ตำรวจก็ได้เปิดเผยนะคะว่าพฤติการของนายนวลเนี่ยนะคะ
เป็นพฤติการที่ไม่เหมาะสมล่ะเพราะว่าเขาไปขโมยรถของผู้เสียหายมาแล้วเนี่ย
เขาจะนำไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนหวังจะตบตาตำรวจ
วิธีการของเขาก็คือจะขี่รถไปที่ร้านซ่อมแห่งหนึ่ง
ซึ่งบังเอิญบังเอิญว่าร้านที่ไปซ่อมเนี่ยมันอยู่ในเขตเดียวกับบ้านผู้เสียหายไง
ตำรวจเขาก็เลยจับตัวได้ไงคะเออเหมือนจุดใต้ตำตอน่ะ

ค่ะก็เลยสุดท้ายโดนจับจนได้
ไม่รู้ว่าทำมาครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่ามีครั้งก่อนหน้านี้
ค่ะนั่นน่ะสิแต่ดูแล้วน่าจะเกาะเหตุมานาน
สุดท้ายก็โดนจับจนได้นะคะ
ก็เอาให้ดูกันแล้วกันว่าอีกหนึ่งภารกิจของคุณตำรวจเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ

มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับเอาใจช่วยคุณยายคนหนึ่ง
บ้านไฟไหม้แต่เก็บทองเอาไว้เยอะมากเอาไว้ในบ้าน
โอ้โหแล้วไฟไหม้แบบนี้ใจคอก็อยากจะเข้าไปนะ
แต่คนอื่นเขาก็ห้ามเอาไว้สุดท้ายต้องรอให้ไฟสงบ
แล้วเข้าไปดูซิว่าทองยังเหลืออยู่ไหมครับ
โอ้โหไหม้แบบนี้เลยคุณชิสา

โอ้โหเอาเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะเป็นอย่างไรฮะ

เหตุมันเกิดภายในบ้านที่เปิดเป็นร้านค้าในหมู่บ้านถาวร

ช่วงกลางดึกในวันนั้นฮะโอ้โหไฟไหม้แบบนี้
ทรัพย์สินภายในบ้านเสียหายนะฮะ

แล้วถ้าคิดเป็นมูลค่ารวมแล้วเนี่ยก็สี่ล้านบาท

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เข้าระงับเหตุนะฮะ
ทางเจ้าของร้านเองก็วิงวอนขอเจ้าหน้าที่ก่อนว่า
อย่าเพิ่งให้ใครเข้ามานะดับไฟได้แล้วใช่ไหม
โอเคฉันเข้าใจแต่ข้างในมันมีของมีค่าเยอะ
ขออนุญาตให้เจ้าของบ้านให้เจ้าของทรัพย์สิน
ได้เข้าไปดูข้างในก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยให้เจ้าหน้าที่หรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ค่อยเข้าไปดูทีหลังนะครับ
เมื่อช่วงเช้าช่วงกลางวันนั่นแหละ
พอไฟมันดับแล้วเข้าไปได้แล้วใช่ไหม

ก็เข้าไปดูหน่อยแล้วกันว่ายังเหลืออะไรบ้าง
แล้วคุณชิสาดูสิ อุสภาพหมดเลยนะ
น่าเห็นใจจริงนะฮะกลุ่มญาติญาตินะครับ
พร้อมด้วยนางสาวจุธารัฐไขสารเจ้าของร้านนั่นแหละ

ของมีค่าที่คุณยายน่ะเก็บเอาไว้อย่างดีก็คือทองรูปภัณฑ์
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง เนี่ยฮะ ห่อผ้าเอาไว้อย่างดียังอยู่
แต่อยู่ในสภาพที่หลอมละลายแล้ว
ก็ค่อยขี่ออกมาขี่ออกมาคือถามว่ายังพอไปหลอมใหม่
เอาออกมาได้ไหมมันก็พอจะได้อยู่อะค่ะแต่ดูดิครับความเสียหายแบบเนี้ยโอ้โห
ใจสลายเหมือนกันนะคุณ ใช่ครับถามว่าเก็บไว้เยอะแค่ไหนอะ ค่ะ
บาทอะ โอ้โหถ้าตีเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยวนี้ทองเท่าไหร่อะบาท ประมาณสักสามหมื่นอะตีกลม
เออก็ไปคูณกันเองแล้วกัน เอ อ หกแสนไหม นี่แค่ ส่วนหนึ่งนะเพราะว่าทรัพย์สินอื่นๆเขามีตั้งเยอะตั้งแยะ
ไงก็ถึงบอกนะฮะว่าไฟไหม้บ้านครั้งเดียวเนี่ยนะโอ้โหมันไปหมดจริงนะ
เออยิ่งกว่าโจรอีกนะคะแล้วก็ถ้าน้ำท่วมมันก็ยังพอคุยมาได้แต่ไฟไหม้นี่โอ้โหหมดจริง
ก็ต้องฝากเตือนกันแบบนี้นะต้องคอยดูแลกันให้ดีนะเรื่องของไฟนะ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะไฟฟ้ารัดวงจร
ก็เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่ไปพิสูจน์หลักฐานกันก่อนเนอ
อ่าส่วนบ้านเราทุกบ้านก็ต้องตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้ากันให้ดีแล้วกันนะคะ
มาดูเรื่องราวการคุกคามทางเพศกันบ้างมีเกิดขึ้นทุกวีทุกวัน
อย่างกรณีของผู้เสียหายรายนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ถูกหัวหน้างานเนี่ยลวนลามคุกคามทางเพศต่างนานาเธออดรนทนไม่ไหวนะคะ
สุดท้ายตำรวจต้องมาช่วยเคลียร์ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปวงจรปิดหลักฐานสำคัญนะคะที่ผู้หญิงคนนี้ถูกหัวหน้างานลวนลาม
หัวหน้างานเนี่ยเรียกไปนั่งข้างโต๊ะแล้วก็พูดคุยกันเป็นเวลานานนะคะ
แต่คุยกันเหมือนไม่รู้เรื่องคุยกันไม่เข้าใจ
ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจลุกหนีออกมาแต่หัวหน้างานเองก็แสดงถึงความไม่พอใจเหมือนกันนะคะ
ซึ่งคลิปนี้ถูกนำไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะระบุว่าผู้เสียหายเขาร้องเรียนมา
ว่าถูกหัวหน้างานเป็นชายชาวต่างชาติเนี่ยจับหน้าอก

คือถ้าจะพอใจหรือไม่พอใจเรื่องงานก็ว่ากันไปแต่เรื่องโอ้โหไป ลวนลามงี้ไม่ได้ พฤติกรรมแบบนี้
มันคนละอย่างกันเลย นะผู้หญิงคนนี้ก็เลยขอคุยกับผู้บริหารเพื่อที่จะรายงานพฤติกรรม อืม
แต่กลับไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบผู้เสียหายหญิงสาวคนนี้อยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ
เธอบอกว่าหัวหน้างานผู้ชายที่ลวนลามเธอเนี่ยเป็นชายชาวเชื้อสายอินเดียน่ะ
อืมทำงานกันมาสิบเอ็ดเดือนแล้ว
ช่วงหลังมาเนี่ยชอบเรียกเธอไปคุยด้วย

ถึงเนื้อถึงตัวมือไม้เนี่ยต้องมาแตะมาต้องเธอตลอดเลย
แม้เธอจะพยายามปฏิเสธแต่ว่าหัวหน้างานฝ่ายชายก็ไม่ลดละค่ะ
จนกระทั่งนะคะ การพูดจาเนี่ยก็ลวนลามเธอ
ก็พูดจาแบบทำให้เธอไม่สบายใจเธอตัดสินใจแจ้งความค่ะ
แต่กลับถูกฝ่ายหัวหน้างานเนี่ยกดดัน ว่าถ้าหากว่ายังฟ้องกันแบบนี้อยู่
จะให้พ้นจากการเป็นพนักงาน
เธอจะว่ายังไงไปฟังเสียงเธอเลยค่ะ
วันนะคะพี่เราอะรู้สึกว่าเขาเริ่มรู้สึกหนักข้อขึ้นคือ ขอหน่อยขอจับหน่อยได้ไหมขอจับคือเขาพูดหลายครั้งแล้วอะพี่ เราอะ ไม่ได้มีโทรศัพท์ติดตัวตลอดเวลาแผนกเราอะ อนุญาตให้พกโทรศัพท์แค่บางคนดำเนินการคือหนูอะตอนนี้หนูออกมาปกป้องสิทธิ์ของหนูที่หนูโดนกระทำ

หนูไม่อยากให้ใครที่มาหลังจากหนู
โดนเขาทำกระทำแบบนี้อีก
นี่คือสิ่งที่ผู้เสียหายเขายืนยันนะ
ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าทางสภ.ปลวกแดง

แล้วก็จะเรียกสอบสวนหัวหน้างานคนนี้มาคุย
แต่ปรากฏว่าหัวหน้างานรายนี้นะ
สิ้นสุดการทำงานเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมไปแล้ว
แล้วก็เดินทางออกจากไทยไปแล้วด้วย

ไปซะแล้วแล้วจะยังไงล่ะเนี่ย

เดี๋ยวต้องดูต่อนะว่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้ยังไงนะครับ

เป็นอุทาหรณ์สอนใจผู้ปกครอง
เด็กตัวเล็กเวลากินนู่นกินนี่กินนั่น
บางทีเขายังไม่รู้วิธีการเคี้ยว

เยลลี่ยอดฮิตไอ้ลูกกลมน่ะ

ยังดีผู้ใหญ่อยู่แถวนั้นช่วยเอาไว้ได้ทันครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

นี่ช่วงที่เด็กคนนี้ไม่ไหวแล้วนะ

เนี่ยครับแม่เองก็อยู่ตรงนั้นนะ

ต้องเรียกเรียกให้ทั้งสามีแล้วก็พี่ชายของเธอ

นี่ฮะรีบเขย่าตัวเด็กก่อนเลย
ชุนละมุนอยู่พักนึงอะนี่ดูดูวิธีการ

กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้ง แบบนี้ครับ เออ
เพื่อให้ไอ้เจลลี่กลมที่มันติดคอน่ะให้มันหลุด

โอ้ยเหมือนกับ ว่ามันมันไหลลงคอไปแล้วคุณชิสา ไม่
จังหวะที่กำลังเคลื่อนรถมอเตอร์ไซค์จะไปโรงพยาบาล
เยลลี่ที่มันติดคอมันไหลลงท้องไปเลย
มันไหลปุ๊บลงคอลงท้องไปเลย

เคราะห์ดีที่ยังไม่ได้เป็นอะไรนะครับ
แล้วก็ข้อความเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง
เหตุการณ์มันเกิดที่อำเภอสังคบุรีจังหวัดชายนาฏ
ไปพบกับเด็กชายคนที่วิ่งเล่นอยู่ตรงนั้นนะฮะ

น้องคอปเตอร์น้องน้องอะไรนะ
น้องคอปเตอร์ อายุ น้องคอปเตอร์
แค่สี่ขวบเอง น้องเนี่ยตอนแรกก็ร้องอยากจะกินเยลลี่ไอ้เยลลี่ลูกตานึกออกไหมพอนึกออกไหม ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวให้ดู เยลลี่ลูกตานี่กำลังฮิตเลย เดี๋ยวมีตัวอย่างภาพให้ดู
ขายอยู่ตามโรงเรียนทั่วไปเลยหน้าโรงเรียน
ถูกที่เป็นที่เรียกว่าเยลลี่ลูกตาคือลักษณะมันเหมือนลูกตาน่ะ
แต่อย่างที่ภาพนี้เห็นเป็นลูกโลกนะ มันจะมีหลายลาย เออ

น่าจะกัดข้างในแล้วมันจะมีไส้ข้างในไงเป็นแยมข้างใน
แล้วลูกใหญ่พอกับลูกมะนาว
น่าจะใหญ่กว่าปิงปองนะ ดูจาก ลักษณะ แล้วอะ เออ ดูเอา เนี่ย
ไม่ได้มาโจมตีขนมเขานะว่าของเขาดีหรือไม่ดี
แต่เรื่องของเรื่องวิธีการกินเราต้องสอนเด็กด้วย
ต้องกัดบางทีอาจจะกินคำใหญ่เกินไป
เพราะฉะนั้นนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองดูคลิปนี้แล้วเนี่ย
ยังไงซะเวลาจะให้ลูกทานอะไรแล้วเนี่ยเราต้องดูก่อนด้วยนะ
บางครั้งบางคราวผมเข้าใจอยากจะตามใจลูก
หรือผู้ปกครองอยากจะตามใจหลานอะไรก็ว่ากันไปก็ซื้อไปให้กินนะเนาะ
ซื้อให้มันไม่ได้จบแค่นั้นนะฮะดูด้วยว่าไอ้ของที่ให้ไปกินเนี่ย
ใช่ไหมมันเหมาะกับเด็กในวัยนี้วัยนี้วัยนี้หรือไม่
แต่ละวัยขนมแต่ละวัยของเขามันก็แตกต่างกันไปนะ
ถูกยิ่งเด็กตัวเล็กอะ คลาดสายตาไม่ได้เลย โอ้โห ไม่ได้เลยจริงๆอะมาเตือน
กันตรงนี้นะคะส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่

อยู่เลยอะแต่สะสมเงินเก็บเงินที
เล็กทีละน้อยจนซื้อทองให้แม่ได้ค่ะ ซื้อไปทำอะไรคะ เอาไปให้แม่ ของขวัญวันเกิดเหรอคะ โอ้ยเก่งมากเลยอันนี้เก็บเองเลยเหรอโอ้ยเก็บตังค์ซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่นะคะ
นี่เห็นไหมคะเห็นคลิปแล้วเราก็ปลื้มไปด้วยนะ

เนี่ยเขาโพสต์คลิปเนี่ยว่าน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะ
มาซื้อทองเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่

คุณสังเกตนะว่าเงินที่เขาห่อมาเนี่ยคือมัดเป็นแพ็ค
แพ็คอะแพ็คนี้ สามพัน บาท
แพ็คนี้ สองพัน บาท แปดร้อย บาท
เขียวแบงค์แดงแบงค์เหลืองก็ว่ากันไป

ก็คือกระดาษในสมุด สมุดนักเรียนอะนั่นแหละ

สุดท้ายได้เงินมาซื้อทองให้แม่ครึ่งสลึงประมาณ หนึ่งจุดเก้า กรัมเนี่ยนะคะ
แต่ไม่ว่าจะมากหรือน้อยแต่มันคือความตั้งใจความพยายามของน้อง
ทางร้านบอกว่าเอาไปเลย
ของแถมก็มีให้ด้วย ให้เต็มเหนียว
ใช่ค่ะแล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะว่าถ้าหากว่าเอาไปให้คุณแม่ใส่แล้วเนี่ย
ใส่ไม่ได้เอามาเปลี่ยนได้นะ
ก็คือสนับสนุนเต็มที่ชื่นชมน้องคนนี้มาก
หลายคนมาเห็นก็ชื่นชมน้องด้วยเหมือนกัน

คิดดูแล้วกันว่าเด็กปสี่จะเก็บเงินได้วันละกี่บาท
นานเท่าไหร่ถึงได้เงินสี่ห้าพันขนาดนั้นนะคะ
ทุกวันนี้ยังเก็บได้ไม่เท่าน้องเลยนะ
ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวเก่งแต่ใช้

ใช้เองตลอด
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่า
ความรักมันสุขงอมเต็มที่
ก็ต้องถึงเวลาที่ต้องแต่งงานกันแล้ว
ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมาบ้างอย่างช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา

แต่บ่าวสาวคู่นี้อยากจะแต่งพร้อมใจจะแต่งแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องล่องเรือไปแต่งงานครับ
นี่ลงเรือกันไปเลย
เนี่ยฮะทั้งเจ้าบ่าวรวมไปถึงญาติพี่น้องนะ
เรียกได้ว่าแห่เป็นขบวนขันหมากทางน้ำ

นั่งเรือฝ่าน้ำท่วมมุ่งไปยังบ้านของบ่าวสาวที่จัดพิธีแต่งงานนี่แหละครับ
โอ้โหคือก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างนี้คุณชิสาบ่าวสาวเขาก็หาเรื่องงามยามดีมาแล้วเนาะ
แต่มันไปเจอกับช่วงปัญหาน้ำท่วมพอดี
เพราะว่าแม่น้ำมูลในช่วงนั้นมันล้นตาลิ่ง
น้ำไหลท่วมบ้านนานเป็นเดือน
เป็นน้ำรอระบายแต่ไม่ยอมระบายออกสักที

สุดท้ายบ่าวสาวบอกไม่รอแล้วต้องแต่งแล้วมันได้เวลาแล้ว

เจ้าสาวบอกจะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า
ขณะที่เจ้าบ่าวก็มาแล้วลองเรือมา
หาเมียสักคน
มาที่อุบลราชธานีได้เจอกันแล้วครับ
เขาบอกว่าทั้งสองคนเจอกันที่ห้างสรรพสินค้าที่ไปทำงานอยู่ที่นั่น
สุดท้ายก็ตกลงปลงใจแต่งงานกันนี่ดู
โอ้โหชื่นมื้อนะบ่าวสาวเขานี่นะ
นี่เห็นไหมได้แต่งงานกันสักที
แล้วงานนี้บอกเลยว่าเจ้าบ่าวเขามีความในใจและมีความตั้งใจมากที่จะจัดงานนี้
ลองฟังเสียงเขาหน่อยครับ

เพราะว่า ความรักมา
ครับ ก็เลยมาหา ครับผม
น้ำท่วมก็ไม่เป็นอุปสรรคครับ ผมต้องมาตามหารักแท้อยู่ที่บ้านช่างหม้อครับ

โอ้ยเป็นไงเจ้าสาวยิ้มอย่างเดียวเลย
ค่ะมีความสุขแหละแหมวันสำคัญขนาดนี้
เจ้าบ่าวก็นี่หอมให้สักฟอดนึงอวดนักข่าวหน่อย
โอ้ผมรักของผมต่อให้ผมต้องดำน้ำมาผมก็จะมา

โอ้โหถ้าไม่มีเรือผมก็จะท่องคาถาแหวกน้ำ
แล้วก็ข้ามทางมาให้ได้ นี่ไก่ทองหรือเปล่านะ
แต่ว่านี่แหละเราเห็นเลยนะว่า
ความรักอะนะคะไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรถ้ารักมากพอเนี่ยรักถึงกันเนี่ยยังไงก็ไปถึง

สีชมพูไงวันแห่งความรัก
ยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยครับ ใช่แล้วค่ะมาถึงอีกหนึ่งงานค่ะคุณชนะ

ก็แต่งงานเหมือนกันนะฮะต้องมีขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวใช่ไหม
แล้วก็ต้องผ่านประตูเงินประตูทองกว่าจะไปถึงเจ้าสาวถูกไหมคะ

การผ่านประตูเงินประตูทองเนี่ยนะมันเป็นด่านสำคัญนะต้องพิสูจน์รักแท้
งานนี้แม่เจ้าบ่าวกับแม่เจ้าสาวปะทะกันสนุกสนานมากเลยค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะสองครอบครัวเขารู้สึกอบอุ่นชื่นมื้นสนุกสนานไปด้วย

แม่เจ้าบ่าวและแม่เจ้าสาวเข้ากันเป็นปีเป็นคุย

เต้นเพลงสนุกสนานไปด้วยกันลีลาท่าเต้นเนี่ยโอ้โหเข้ากันดีจริง
นะคะไม่มีใครยอมใครเลยเนาะน่าเห็นอย่างนี้แล้วก็คือปลื้มอะ
จริงเจ้าบ่าวยืนดูเออดีจังเลยแม่เยี่ยม
แม่เสร็จยังแม่เต้นนานแล้วนะ ผมอยากเข้าไปหาเจ้าสาวแล้วนะแม่นะ
ก็เป็นประตูเงินประตูทองใช่ไหมล่ะ

มีแบบว่าด่านต่างแหละแต่ด่านนี้แม่ขอจัดเองลูก
เออนะคะพิสูจน์แบบความรักของรุ่นใหญ่นะ
ที่โพสต์คลิปน่ารักแบบนี้เสริมกำลังใจให้พวกเราทุกคน
มีอีกหนึ่งเรื่องน่ารักเรื่องของเพื่อนกิน
เพื่อนกินจริงเขาบอกว่ากินกันมายาวนานแล้ว
สุดท้ายก็ยังกินกันแบบนี้กินยังไงไปดูฮะ
เนี่ยเพื่อนกินไหมพูดผิดตรงไหน
ถูกแล้วล่ะเพราะว่าคนหนึ่งก็ตักข้าวคนหนึ่งก็ตำส้มตำ
ทีมงานแก๊งยายกลุ่มนี้มาจับกลุ่มปิ๊กนิกทานข้าวกัน

รอลูกหลานที่เติมน้ำมันรถนั่นแหละ

แล้วเรื่องของเรื่องก็ขับรถกันมานาน

ครั้นว่าจะไปกินอาหารข้างทางกลัวจะไม่ถูกปากถูกใจ
ตำเองกินเองนักเลงพอ
ก็เลยนั่งจ้ำกินกันเองอย่างนี้นี่แหละครับ
เรียกได้ว่าโอ้โหรักกันยาวนานนะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขเราก็จ้ำจ้ำตำตำ
กินกันมาตั้งแต่สมัยสาวอายุมากขึ้น
แล้วก็ยังนั่งกินแบบนี้เหมือนเดิม
รสชาติความอร่อยไม่เปลี่ยน
ถูกแล้วดูดิต้องนั่งกินกับพื้นอย่างนี้ด้วย

เอาเป็นไปได้หาที่นั่งดีหน่อยแล้วกัน

พอนั่งอย่างนี้โอเค
แต่ตอนลุกลำบากลำบาก

ไม่ใช่แค่ยายนะผมก็เป็น
เออแต่ว่าถ้าเกิดคบกันยาวนานแล้วมีความสุขแบบนี้นี่ก็ดีเลยนะ

ไปดูเรื่องราวของเมนูชาไทยบ้านเราหน่อย

แม้แต่ว่าสาวชาวเกาหลีเนี่ยยังชื่นชอบเลยจ้า
นี่คุณผู้ชมถ้าใครนะได้ติดตามเธอคนนี้จะรู้จักเธอเป็นอย่างดี

คนที่ทำคลิปลงโซเชียลที่เป็นนักกิน

ใช่ดิฉันตามเธออยู่เหมือนกันเธอกินอาหารแต่ละอย่างนู้นอร่อยมากเลย

ใช่ถูกต้องแต่ว่าเพจดัง

ปรากฏว่าเธอติดอกติดใจชาไทยมาก
อืมเนี่ยค่ะก็ดูดกินแบบนี้อย่างมีความสุข
ครับ อะย้อนกลับไปช่วงหนึ่งเดือนก่อนที่ฮัมซีเนี่ยนะคะเธอจะเดินทางมาที่นี่เนาะ อืม
ต้องเล่าให้เธอให้ฟังก่อนว่าฮัมซีเนี่ยนะคะมีคนที่ติดตามกว่าสิบล้านคนบน ยูทูบ

แล้วเธอก็ได้ลงคลิปการมาเที่ยวเมืองไทยเป็นลักษณะแบบ vlog อะเป็น vlog อะมามาเที่ยวที่ไหนกินอะไรบ้าง จนทางเจ้าตัวเนี่ยนะได้ไปเที่ยวที่เกาะสมุยแล้ว ก็เที่ยวต่อที่กรุงเทพ ก่อนที่จะบินกลับเกาหลีใต้ช่วงนั้นแหละค่ะก็เป็นช่วงของการประมวลภาพเนาะ เออ ครับ เออเออ
แล้วก็เอาคลิปมาลงให้ได้ชมกันถึงสิบตอนด้วยกันครับ
แล้วในวอล์กตอนที่สิบช่วงต้นคลิปฮัมซีแวะซื้อชาไทยที่ร้านรถเข็นธรรมดาธรรมดานี่แหละ

แต่พอดื่มเข้าไปปุ๊บเธอบอกโอ้โห

แล้วก็แนะนำในคลิปว่ามันอร่อยมาก
เหมือนต้องกินวันละแก้วเลยอะ

คือต้องแบบเสพทุกวันแล้วอะ

เสพติดไปแล้วเดี๋ยวนะชาเขาไม่ได้ใส่อะไรแปลกปลอมใช่ไหม
ไม่เอาจริงบางคนเขาชื่นชอบกลิ่นชื่นชอบรสความมันความหวานความหอมมันกลมกล่อมนะ
ชาไทยก็ไม่แพ้ชานมไข่มุกไต้หวันเกาหลีใดเลยนะ

แล้วที่สำคัญตอนนี้มันยังมีมากมายอีกหลายเมนูของไทยที่กำลังจะดังในเกาหลี
อย่างล่าสุดเนี่ยอันนี้ผมไปดูมา
คนเกาหลีเขาเริ่มจะชอบกินอันนี้แล้วก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไรรู้ไหม ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นอะ ไอ้ที่แบบเป็นตีนไก่ตุ๋นอะเป็นน่องแล้วเวลาเราเติม เครื่องลงไปจะต้องมีพริกเผาเออ เออ เป็นน่อง อืม
กับถั่วงอกสดมานั่นแหละเกาหลีเริ่มชอบแล้ว
เกาหลีเริ่มชอบแล้วดูตีนไก่กันตวบตับตวบตับเลย เออเห็นไหมเสน่ห์อาหารไทยมันมีเยอะ เนี่ย

ยังมีอีกหลายเสน่ห์ของอาหารไทย
ถูกนะต้องลองต้องลองนะคะ

ครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
บัดรอบกรุงวันนี้จะเอาใจสายนอนดึกแล้วหิวหิว
หาข้าวต้มรอบดึกทานกันไหม
ดี ไปร้านนี้เลยครับติดตามในช่วงของสบัดรอบกรุง
แขวงคลองศาลเขตคลองศาลกอทม
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยไปแถวนั้น
แถวนั้นก็ร้านค้าเยอะ

เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็สี่โมงครึ่งจนถึงห้าทุ่มนะครับ
และถ้าอยากจะโทรไปสอบถามหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะครับ
โทรไปตามนั้นได้เลย
ร้านก็แค่ข้าวต้มข้าวสามบาทกับสิบบาทอร่อย
ขอบคุณเขาก่อนคนที่เขามารีวิวให้
เออสมจริงนะหาของกินอร่อยมาแนะนำกัน
คุณผู้ชมครับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ไม่อยากให้พลาดเลยครับเพราะว่าวันนี้
ป้องกับน้องจ๊ะจะพาไปดูเคล็ดลับของเศรษฐีคนนี้ครับ
นี่เลยบอกเลยนะว่าขายจนเป็นเศรษฐี
นี่ฮะร้านอบในโอ่งรามอินทรา

ที่นี่เขาบอกว่าเด็ดคือหางหมูกรอบอบในโอ่งนี่แหละ

หางหมูทำเป็นเล่นของดีของอร่อยเลยนะ
หางหมูเนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งขายไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหางต่อวัน

แต่ถ้าขายแบบเยอะวันไหนขายดีแล้วก็สองร้อยหางต่อวันนะ
อบอบจนโอ่งแตก
ว่าอย่างนั้นเลย ผมคนหนึ่งไม่เคยกินหางหมูแต่อยากลองกินดูเหมือนกัน

ทั้งหมูกรอบและไก่สมุนไพรเขาก็อบในโอ่งนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
พี่อุ๋ยขจรศักดิ์สายทองเจ้าของร้านเขาเล่าว่า

และเขามีเคล็ดลับในความสำเร็จอย่างไรต้องติดตามครับ
จากนั้นตามน้องใบตองและพี่เอชายานะคะ
ไปที่ร้านหมูปลาร้าสายซิ่ง
ร้านดังย่านเมืองทองธานีค่ะ
ร้านนี้นะมียอดขายสูงสุดกว่าวันละแปดร้อยไม้เลยนะ
จุดเด่นของร้านทั้งหมูและเนื้อค่ะ
เขาจะคัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดีนะแล้วก็เอามาหมัก
หมักให้เนื้อนี่นุ่มไม่เหนียวไม่ขาว
แล้วดูค่ะเขาทำกันเยอะมากนะ
ที่สำคัญนะคะเจ้าของร้านเขาจะมาเปิดเคล็ดลับ
พร้อมแจกสูตรปลาร้าบลอปลาร้าบองด้วย

อ่า แจก สูตรกันเลยเดี๋ยว ดูดูนะคุณชิสาเขาปั่นแบบปั่นอย่างนี้เลยนะ

ผักสดกินแกล้มกันอร่อยมาก
พี่วุฒิบอกนะว่าร้านเองเนี่ยนะคะกว่าจะประสบความสำเร็จได้
ก็ต้องผ่านความยากลำบากมาไม่น้อยเลย
แต่เขาก็มีที่ยึดเหนียวจิตใจก็คือเซียนแป๊ะโรงศรี
อ่าเอ้าใครทำมาหากินลองติดตามดูนะคะ
ว่าเรื่องราวความสำเร็จของร้านหมูปลาร้าซิ่งจะเป็นยังไง

ดูต่อเลยดูกันยาวไปเลย

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมดูตัวตึงหน่อย
ในกลุ่มของเราเพื่อนเราญาติเรา

เหมือนน้องแก๊งนี้ก็มีตัวตึงเหมือนกันนะฮะ
ตึงขนาดไหนติดตามเลยในช่วง

คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสับปะรดยากินาหรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน

ตัวตึงจริงจริง

คนที่สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อน

เหินอะปล่อยให้เพื่อนเต้นเลย
ฉันขอสนุกสนานไปด้วยเท่านั้นพอ
เออเพื่อนบางคนแบบอื้อหือ

เป็นคนที่สร้างสีสันให้กับแก๊ง

ไปดูน้อง มันสนุกดีอะ คุณจะไปดูเลยเหรอ

เออเอาไปต่อกันเลยนะครับ

เมื่อลูกสาวอยากเต้นวัน

ก็เลยถามว่าวันนี้เต้นไปกี่เพลงแล้ว

นี่คือความรักของคุณพ่อคุณลูกจริงครับ
คุณพ่อเขาก็ตั้งใจถ่ายให้คุณลูก

กดคอมเมนต์มันเป็นการสร้างความสำคัญ

มันไม่ใช่ว่าเต้นเพลงแรกเราได้เลยไง

ตอนที่ยังไม่มีลูกก็ถ่ายให้แม่
พอมีลูกก็ถ่ายให้ลูก

คุณก็ถ่ายไปสิคุณมีทั้งสองมือ

ขอบคุณคลิปนี้จากเมเจสามสิบห้าครับ
จ้าชมนะคะติดตามและส่งข้อความมาตลอดเลย

ระหว่างคนแมวหมาเล่นกันสนุกสนาน

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบาย

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ